ช่วยเด็กสี่ขวบกันหน่อยที่เบิร์ตโปรยเอาไว้ครับตำรวจ กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องไปต้องรีบไปเลย ค่ะ
เพราะว่าแม่แท้แต่ติดยางอมแงมเลยแล้วทำร้ายลูกครับ
นี่คือหลักฐานแหละคุณผู้ชม หลักฐานนะครับที่แสดงให้เห็นว่า
ผู้หญิงคนนี้กำลังตีลูกสี่ขวบแล้วลูกร้องแบบ ทั้งเจ็บทั้งกลัวนะครับ
ทั้งเจ็บทั้งกลัวคุณผู้ชมครับกระชากหนูน้อยคนนี้กระชากกระชากกระชากไม่หยุดสักที นะครับ
แต่แทนที่คนเป็นแม่เห็นแล้วนะครับแม่จะสงบแต่ที่ไหนได้ด่าฮะ
ยิ่งด่าหนักเข้าไปใหญ่เลยเป็นหลักฐานนะครับ
ที่ไปขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พันธุ์ตำรวจโทอดีศรบุญถนอมนะครับ
ท่านรองผู้กำกับการนะครับ
ปราบปรามสพไซน้อยแล้วก็
นางสาวมาลีกันโยท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
หมู่หนึ่งตะบนแล้วก็อำเภอไซน้อยครับรีบไปเลย
เป็นบ้านเช่าอยู่ในชุมชนวัดไซน้อยครับไปช่วยเหลือเด็กคนนี้เป็น
เด็ก ผู้ชายนะคุณผู้ชม หลังจากรับ แจ้งบอกว่าเด็กคนดังกล่าวถูกแม่แท้ๆทุบตีเป็นประจำ แล้วก็จะด่าพ่อด้วย เขา ด่าพ่อค่อยนั่งอย่างนี้
แม้ว่าเด็กจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับแต่
คนคนที่ช่วยก็จะโดนด้วยนะครับ
โดนไปด้วยล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เพียงเท่านี้นะแม่ของเด็กคนนี้นะ
กำลังเสพยาครับ เสพยากับเพื่อนชายคนสนิทในห้องนอน
ทั้งที่ห้องดังกล่าวเป็นที่พักรวมแล้วก็ลูกก็อยู่ด้วยไง
ผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีนะครับคนที่แจ้งขอความช่วยเหลือเล่าบอกว่า
เธอเป็นลูกสาวคนโตอ้าวเหรอเป็นลูกสาวคนโตของผู้หญิงในคลิปล่ะครับ
ส่วนเด็กชายผู้เสียหายนะครับคือน้องชายคนเล็กอายุสี่ขวบ
แม่นะครับ แม่เนี่ยมีลูกห้าคนแต่ทั้งหมดต่างพ่อนะ นะครับ
แม่ของเธอติดยางอมแงม พอเสพแล้วจะเสียสติ
จะทำร้ายร่างกายน้องเธอจึงส่งหลักฐานนะครับ
เจ้าหน้าที่มาช่วยน้องไปเถอะให้พ้นไปจากแม่โอ้โหมันฟังแล้วเจ็บปวด
โดยตั้งใจว่านะครับจะพาน้องไปเลี้ยงดูเองเพราะทนไม่ไหวแล้วครับ
ถ้าเขาดูดเขาจะเล่นสล็อตเขาจะอารมณ์ดีจะแบบไม่ยุ่งกับใคร
ไม่ด่าใครใครด่าก็จะไม่เถียง แต่ที่เขาด่าเนี่ย คือเขาแบบไม่ได้ดูด
อยากให้เขาไปบำบัดหรือให้ไปตรวจแบบจิตเขาแล้วหนูอยากเอาน้องมาเลี้ยง
ให้น้องไปเรียน ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้เรียน ให้เจ้า หน้าที่มาดูแลหน่อย
คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับซึ่งพักอยู่ห้องข้างก็เล่าให้ฟัง
ว่าโอ๊ยเด็กผู้ชายคนนี้เหรอวิ่งร้องไห้มาขอหลบที่ห้องนะครับ
ก็พยายาม จะห้ามจะ ปรามแต่อีกฝ่ายไม่ฟัง เลยอะ แล้ว ยาย เองยังโดนทำร้ายด้วยเลย เขาดู ยาบ้าวัน ไหนเขาดู ยาบ้าเขาจะ อารมณ์ ดี เขาจะไม
ถ้าไปห้ามเนี่ยนะครับแม่คนนี้นะครับขึ้นชื่อเลยโอ้โหคุณยายพูด
ขึ้นชื่อเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับโอ้ลูกนี่ตีจังเลยทำจังเลย
ชาวบ้านละอาหมดแล้วอย่างไรก็ตามนะครับแม่คนนี้เนี่ยได้เอากระเป๋า
ขนเสื้อผ้าออกจากห้องหนีไปแล้วเบื้องต้นก็ประสานนะครับ
เจ้าหน้าที่งานปกครองแต่ละพื้นที่ให้ร่วมติดตามตัว
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กชายอายุสี่ขวบรายนี้แล้วนะครับ
ก็ยังไงใครเห็นผู้หญิงที่เป็นแม่ก็ช่วยแจ้งเบาะแสด้วยที่สภ.ไทรน้อยครับ